สวัสดีค่ะ ชื่อปวีธิดาจารุนิน ชื่อเล่นชื่อน้ำเพชรค่ะ

ตอนนี้ก็เรียนจบปริญญาโทสาขากฎหมายมหาชน
คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ
ที่ สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ก็คือตอนม สี่ เรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ

ให้รู้จักว่ามันมีระบบการเรียนแบบนี้ค่ะ

ก็ยากค่ะเพราะว่าต้องแบ่งเวลา
เพราะว่าเราก็ต้องเรียนทั้งม.ปลายด้วย
แล้วก็ต้องมาสอบของระดับชั้นปริญญาตรีด้วยอะค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เหมือนเวลาเรามีปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจ
ก็จะถามคุณพ่อค่ะ
แต่ว่าลองไปสอบตรง มหาลัยอื่นดูค่ะ
สอบพวกคณะทันตแพทย์เภสัชค่ะ
เพราะว่าเรียนแผนวิคณิตมาค่ะ

ตอนเรียน Pre-Degree ก็คือจะเน้นอ่านช่วงปิดเทอมค่ะ
ส่วนช่วงเปิดเทอมก็คือโฟกัสที่การเรียนมัธยมค่ะ

เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเน้นอ่านช่วงสอบมากกว่า
ช่วงที่ไม่มีสอบก็ไม่ได้อ่านทุกวันค่ะ
ก็อ่านวันละประมาณ สามถึงหก ชั่วโมง
แต่ว่าบางวันก็ไม่ได้อ่านค่ะ
เพื่อนก็รู้สึกว่าน่าจะยากค่ะ
เพราะว่าช่วงปิดเทอมก็ต้องเอาเวลาไปสอบอะไรเงี้ย
ก็ต้องแบ่งเวลาให้ได้มากขึ้น

แต่ว่า เรียนได้ประมาณครึ่งนึง

ก็ชอบส่วนตัวตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
คือรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่

จริงๆไอดอลก็ก็เป็นคุณพ่อนั่นแหละค่ะ
ก็ต่างกันค่ะตรงที่ตอนเรียนระบบ Pedigree

ส่วนใหญ่ก็คืออ่านหนังสือไปสอบเองเลย
แต่ว่าพอเป็นปริญญาโทก็คือ

แล้วก็มีการเช็คชื่อก็จะเป็นอีกแบบนึง

ยากกว่าระดับปริญญาตรีไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ

เพราะว่าส่วนใหญ่ก็

ก็อย่างช่วงสอบมันก็จะมีช่วงที่แบบ

ก็คือเหมือนถ้าเกิดว่าเราเครียดเกินไปอย่างเงี้ย
แล้วก็พักไปทำสิ่งที่เราชอบ

แล้วก็ค่อยกลับมาอ่านหนังสือต่อค่ะ
ก็วางแผนไว้ว่าหลังจบ

ว่าจะสอบเนติบัณฑิตต่อค่ะ

ก็ต้องมีประสบการณ์ด้านงานด้านกฎหมาย
ถึงจะมีสิทธิ์สอบผู้พิพากษาได้

ผู้พิพากษาก็คือเป็นความฝันสูงสุดแล้วค่ะ

ชอบตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ประถมอะไร
คือก็รู้สึกว่าชอบงานด้านสายนี้ค่ะ
แล้วก็ พอได้อ่านตัวบทกฎหมาย
เราก็รู้สึกว่าเราชอบกฎหมาย
รู้สึกว่าตัวบทมันมีเสน่ห์ของมันอะไรเงี้ย

ก็เลยทำให้ มุ่งมั่นเลยว่าอยากจะมาเส้นทางนี้ค่ะ
ก็ได้เปรียบตรงที่เรามีเวลาเพิ่มขึ้น
ก็สามารถที่จะหาประสบการณ์ได้
โดยการที่ พอเราจบปริญญาตรีเร็ว
แล้วก็มีเวลาที่จะเตรียมตัวมาเรียนปริญญาโท

แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ
ก็อยากจะแนะนำว่าสำหรับใครที่ยังอยู่ระดับม.ปลาย
เพราะว่าบางคนอาจจะรู้แล้วว่าชอบคณะไหน
แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
ก็การลองมาเรียนดูก็ทำให้เราได้ค้นหาความชอบตัวเองได้ด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ย่นระยะเวลา
ในการเรียนระดับปริญญาตรีให้จบได้เร็วขึ้นค่ะ